ที่กำลังเข้าสู่การพิจารณาวาระแรก
ของที่ประชุมสภาผู้แทนรัศดรสิบเจ็ดตุลาคมที่จะถึงนี้
จนทำให้การพิจารณาผ่านพ้นไปได้อย่างไม่ยากเย็นนัก

ตุลาคมนี้สภาผู้แทนราษฎรเตรียมพิจารณา
ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพัน
มูลค่า สามล้านสองแสนล้านบาท
ที่เหมือนการอภิปรายไม่ไว้วางใจคณะรัฐมนตรีแบบย่อม
เหตุเพราะหากวาระแรกไม่ผ่าน

คือการลาออกหรือประกาศยุบสภา
ฝ่ายค้านจึงให้ความสำคัญกับการอภิปราย

จัดทัพสสซักฟอก เจ็ดสิบ คน
โดยเฉพาะงบประมาณของกระทรวงกลาโหม
งบกลางและงบด้านความมั่นคง
ที่พลโทพารดรพัฒนถาบุตร

มีการจัดสรรงบประมาณแบบไม่โปร่งใส

หรือเทียบกับงบประมาณของกระทรวงศึกษาธิการ
เพราะมีการเล่นกลไปซ่อนไว้ที่กระทรวงอื่น

หรือกองอำนวยการรักษาความมั่นคง
ภายในหรือกอรมนสามารถนำไปใช้ได้

ซึ่งทำเวิร์คชอปการอภิปรายร่างพระราชบัญญัติ

ล่าสุดได้เวลาในการอภิปรายเพิ่มขึ้น
เป็นหกชั่วโมงจากเดิมสามชั่วโมงครึ่ง
ทำให้จำนวนผู้อภิปรายมากขึ้นไปด้วย

จะจัดสรรเวลาให้ผู้อภิปรายอย่างน้อยคนละสิบนาที
และเตรียมสรุปเนื้อหาผู้อภิปราย
ในที่ประชุมคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้าน

ส่วนฝากรัฐบาลต่างเชื่อมั่นว่า
จะผ่านการพิจารณาของสภา

แม้เสียงสอสอรัฐบาลจะปริ่มน้ำ

ไม่ใช่เรื่องของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ซึ่งนายองค์อาจคล้ามภัยบูลพักประชาธิปัตย

ประธานสสพักพลังประชารัฐมั่นใจเสียงจากรัฐบาล สองร้อยห้าสิบสาม เสียง

แยกตัวไปเป็นฝ่ายค้านอิสระ
จะทำให้พรบงบประมาณรอบนี้
ผ่านการพิจารณาในวาระแรกได้ไม่ยาก

ว่าอะไรที่ดีเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมและประเทศ

ไม่ได้มีพฤติกรรมตั้งท่าค้านไปซะทุกเรื่อง
โดยนายมงคลกิจสุขสินทรานนท์
สอสอบัญชีรายชื่อพักไทยศรีวิลัย
เตรียมขอหารือประธานสภาผู้แทนราษดร
เพื่อขอเวลาให้ฝ่ายค้านอิสระอภิปราย

แยกออกจากเวลาของฝ่ายรัฐบาล
และแยกออกจากเวลาของฝ่ายค้าน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน